มันคือทางที่เขาไม่เคยทำ

จะต้องมาดวลกันนะคะสองยกในแนวเพลงที่ทั้งคู่ต้องเจอคือแนวเพลงสตริงและแนวเพลงลูกทุ่งนั่นเอง สู้กันให้ดุเดือด คันน้องสิ
ตอนนี้ใครก็ได้นะคะ อย่าอ่อนข้อนะคะ งัดมาให้เต็มที่เลยค่ะ มีอะไรใส่มาให้หมดค่ะ
อีกสี่คนที่เหลือนะคะ ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าหนูจะนำไม้เด็ดมาสู้กับทุกคนแน่นอนค่ะ

สำหรับลูกทุ่งเนี่ยตั๊ดไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่สตริงเนี่ยอีกหนึ่งสไตล์ที่ตั๊ดไม่เคยร้องประกวดมาก่อน
โอ้หนูจะร้องเพลงอะไรดี
ต้องเอาตัวรอดเพื่อไปต่อ
และวันนี้กับการข้ามโลกของคู่ที่สาม
คนเซียนประกวดมากประสบการณ์
สวยสังหารเสียงหวานอาบยาพิษ
สายรายละเอียดเก็บเรียบ ครบจบไม่มีพลาด
ฉายาเนี้ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ
ความสามารถล้วนๆ เตรียมตัวมาให้ดีแล้วกันค่ะ

ร้องได้ครอบคลุมทุกแนวเพลง

ถึงแม้ว่าเพลงลูกทุ่งเราจะไม่ได้ร้องนานแล้ว
จะเก่าหรือใหม่ได้ทุกยุค
หาจุดตัดคะแนนแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับ

เตรียมพบการประชันของศึกระหว่าง
โลกลูกทุ่งปะทะโลกสตริง

สวัสดีครับผมแอมซีดีนครั

พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

ทั้งฝั่งลูกทุ่งและสตริงเลยนะคะครับ

ต้องติดตามในรายการของเราเท่านั้น

หลังจากการต่อสู้ของทั้งฝั่งโลกสตริงและโลกลูกทุ่ง
จนได้ผู้แข็งแกร่งที่ผ่านเข้ามาแล้ว
วันนี้วันที่ทั้งสองโลกต้องเจอกัน
และนี่คือกติการอบมหาศึกข้ามโลก
ผู้แข่งขันทั้ง สิบ คนที่มาจากฝั่งลูกทุ่ง ห้า คน

จะต้องข้ามโลกมาจับคู่ดวลกัน ตัวต่อตัว
โดยแบ่งไปสู้กันด้วยเพลงสตริงหนึ่งยก
และเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งยก
หากใครได้คะแนนรวมมากกว่าเข้ารอบต่อไปทันที
ซึ่งคะแนนนั้นมาจากกรรมการทั้ง หก คน
และคะแนนโบนัสความต่างของปีเกิดคนร้องกับปีเกิดเพลง
โดยรอบนี้จะมีเพียง ห้า คนเท่านั้น
ที่จะได้ไปต่อจะเป็นใคร

น้องแนนและน้องอายครับวันนี้
ถึงรอบนี้ฮะร้องข้ามโลกครับ

จริงๆแล้วเคยร้องลูกทุ่งค่ะแต่ว่า

ก็ร้องบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่เคยประกวด

สิ่งที่อยู่ในมือผมแล้วครับ จะมีโอกาสให้ทั้งสองคนเลือกนะฮะ
อันหนึ่งเป็นแนวเพลงครับอีกอันหนึ่งเป็นลำดับในการร้องครับ

ถ้าเกิดเลือกถูกเลือกผิดก็มีผลเหมือนกันนะฮะ
กับความตื่นเต้นแล้วก็แนวเพลงที่จะร้องก่อนครับ

อยากได้อันดับที่จะได้ร้องอะค่ะว่าแบบร้องคนแรกหรือว่าร้องทีหลัง
ในใจเนี่ยคืออยากอยากได้ซอง ร้องลำดับการร้องค่ะ
อยากฟังก่อนว่าแบบเขาจะมีข้อผิดพลาดอะไรไหมหรือเราแบบจะปรับตรงนั้นแบบอาจจะปรับได้ทันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จัดไปครับถ้าพร้อมเปิดพร้อมๆกันเลยไป

ตึงสรุป ว่า อ่า แนน
แนนได้แนวเพลงนะคะแล้วก็อายจับได้ลำดับการร้องค่ะ
โอเคเราจะให้เลือกแนวเพลงก่อนครับคุณแนน
คุณแนนเลือกว่าในยกแรกจะร้องเพลงแนวไหนครับ

ลูก ทุ่งค่ะ สตริง ค่ะ ลูกทุ่งนะครับเป็นยก แรกยกสองเป็นเพลงแนวสตริง
สำคัญที่ลำดับการร้องแล้วค่ะอายเองจะเลือกลำดับการร้องอันดับไหนก่อนคะ
ขอฟังรุ่นพี่ก่อนแล้วกันค่ะขอร้องทีหลังค่ะ
ลงสนามเปิดฉากยกแรกด้วยแนนมาริสาจากโลกสตริง
เธอคือนักร้องมืออาชีพที่มีฝีมือแพรวๆ
บวกกับน้ำเสียงสื่ออารมณ์ที่ใครได้ฟังเป็นต้องโดนใจ

คือแบบไม่คิดว่าจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งออกรายการ
เพื่อแบบให้รู้ว่าเออแนวนี้เราก็ได้แนวนี้เราก็ได้
มาดูกันว่าเธอจะมีไม้ตายไม้เด็ดอะไร
ลงมาสู้ศึกในยกลูกทุ่งนี้
ลูกทุ่งจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้ คือเพลงของใครครับ ธนสุนทร รักฉันแล้วรักใครไม่ได้ค่ะ พี่ฝนธนสุนทร เพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เท่ากับว่าแนนเองจะมีคะแนนพิเศษโบนัสเลยนะคะหนึ่งคะแนนค่ะ ด้วยที่
เลือกเพลงนี้เพราะว่า ก็คือมีใครหลาย ๆ คนบอกว่าแบบเรามี

ของพี่ฝนแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายอะมันเหมือนแบบมันมันมันถูกล็อก
มันลงร่องเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเลือกเพลงนี้
ฉันไม่หลอนหลอกลวงเธอไม่ต้องห่วงรักเธอฉันรักด้วยใจ
เมื่อมีเธอไม่ขอมีใหม่ หนึ่งในฤทัยคือน้อ
เธอเป็นผู้ครองเรือนใจ
พี่เจ้าชู้ก่อนมา พี่จงเลิกราอย่าให้ใครว่า น้องอาย
เริ่มอีกทีเริ่มชีวิตใหม่ รักคนสุดท้ายคือน้อง
แต่พี่ต้องสาบาน พี่ต้องรักมั่นใจ
ผู้หญิงทั้งหลายที่ต้องเลิกไฟฟัน
ห้ามไปหาแม้มาถึงบ้าน
พี่อย่าได้หันหน้า มอ
ต้องรักน้องหมดหัวใจ
พี่ต้องให้สัญญา เรื่องที่แล้วมาน้องจะไม่ว่า อะไร
รักฉันแล้ว
รักใครไม่ได้
หนึ่งในฤทัยคือน้อ
ห้ามแตะต้องสาวใด

ผู้หญิงทั้งหลายพี่ต้องเลิกใฝ่ฝัน
หา
ตามไปหาแม่มาถึงบ้าน
ขี้ยาได้หันหน้ามอ
ต้องรักน้องหมดหัวใจ
ที่ต้องให้สัญญา
เรื่องที่แล้วมาน้องจะไม่ว่า อะไร
รักฉันแล้วรักใครไม่ได้

คือมันเป็นสไตล์การร้องแบบที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี

แต่โดยรวมก็คือใกล้เคียงคำว่า perfect มากครับ

โอ้ นี่ เลยนะโอ้โหเป็นทาง ชม นะครับผม
เมื่อกี้ปาเต้ได้ส่งมาแล้วว่าต้องฟังอาจารย์อีกทีนึง
ครับ อย่าให้ผมผิดหวังนะครับอาจารย์

มันดีต่อใจมากๆ
แต่ว่าเพลงนี้ผมไม่รู้จะหักคะแนนเขายังไงนะครับ
จะบอกว่ารักแนนแล้วไม่อยากจะรักใคร
แต่ต้องดูว่าอายจะแบ่งใจจากพี่ไปได้หรือเปล่า
พี่จิ้งหรีดล่ะคะน้องแนนเพลงนี้เป็นไงคะ?
โอ้โหชอบเนื้อเสียงมากเลยอะ
เสียงเขาเขาออกแบบธรรมชาติอะ
แค่ว่าเสียงสูงได้คะแนนแต่เสียงต่ำอาจจะได้น้อยหน่อยน้อยหน่อย
เพราะว่าบางบางจุดมันจมไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
มันหักหักลบกบหนี้กันได้
พี่รุ่งครับเป็นยังไงบ้าง อาจารย์รุ่ง
เลือกเพลงแม่นเลือกเพลงถูกกับแก้วเสียง

มีต่ำอย่างเดียวเหมือนกับน้องจิ้งหรีด
มีต่ำอย่างเดียวที่มันแบบพลาดไปหน่อย

ขอบคุณคณะกรรมการค่ะ ขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับผม ก็คือ
พอร้องเพลงแรกเสร็จอะมันมีความรู้สึกว่าเออเราทำได้ค่อนข้างที่แบบพอใจ

เราจะเริ่มจากการดูคะแนนของกรรมการสายสตริงกันก่อนครับ
คะแนนที่พวกคุณให้น้องแนนคือ
เปิดครับ สิบแปด สิบเก้า

รวมตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดคะแนน

พี่ภูเป็นกรรมการคนแรกที่ให้ ยี่สิบ คะแนนเต็มเลยค่ะ

คือตรงที่บอกว่าเสียงต่ำสำหรับพี่พี่ว่ามันเป็นธรรมชาติ

คือถ้ามันมันไม่สวยแต่ไม่เสียถือว่าไม่เป็นไร
อันนี้แค่เป็นชุดแรกฝั่งลูกทุ่งเอง
จะมีการให้คะแนนสำหรับเพลงนี้ยังไงบ้าง

ขอดูคะแนนที่ให้กับน้องแนนค่ะ

รอบนี้ได้ไป หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า คะแนน

เอาล่ะสิครับผลงานของแนน
แค่จากเพลงแรกที่ข้ามโลกมา
กรรมการเทคะแนนให้จนเกือบหมดหน้าตัก
เป็นแชมป์ของฝั่งสตริง
แล้วเขามาร้องลูกทุ่งได้ดีขนาดนี้
งานนี้โยนความหนักใจให้อายปริตาอย่างแน่นอน
กลับมากับศึกข้ามโลกของร้องข้ามรุ่น
และแชมป์ฝั่งลูกทุ่งอายปาริตา

แนนได้เปิดฉากลงสนามทำคะแนนนำไปก่อนได้อย่างสวยงาม
รอบนี้ได้ไป หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า คะแนน
คือมันเป็นคะแนนที่เยอะที่สุดในรอบอื่นๆ

รู้สึกว่าเพลงนี้ก็คือทำได้ตามที่เราที่เราวางไว้อะ
ถึงเวลาตีทับคืนในยกนี้ กับอายปริตาแชมป์จากโลกลูกทุ่ง
กับฝีมือสุดไร้เทียมทาน
เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุก
เรียกว่ารายละเอียดทุกเพลงที่เธอถ่ายทอดออกมานั้น
เธอเก็บได้เรียบแทบไม่มีให้กรรมการได้ติ
จริงแล้วถ้าเขาร้องธรรมชาติอะ โอ้โหคะแนนเขาได้อยู่แล้ว ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอาวุธที่อายจะใช้ตั้งรับในโลกของตัวเองนี้
จะทำคะแนนมากพอที่จะสู้ยกนี้ได้หรือไม่
ไปชมกันต่อได้เลย
หนาวมากเลยค่ะ หนาวมากเลยเนี่ยเห็นน่ะมีท่านี้เนี่ยตอนที่ฟังคอมเมนต์
หนูไม่กล้าพูดเลยนะว่าหนูถนัดลูกทุ่งแล้ว
แต่ไม่แน่วันนี้อาจจะดวงดีก็ได้ ไม่เป็นไร
เต็มที่เต็มวันนี้ไอเอาเพลงอะไรมาคะ
วันนี้นะคะหนูก็เลือกเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ

ค่ะ ความรักเหมือนยาขม ไอเองมีโบนัสอยู่หนึ่ง
คะแนนเพราะว่าเพลงนี้ปล่อยออกมาตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เอ
สำหรับเพลงความรักเหมือนยาขมนะคะที่หนูเลือกมาคือ
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือความชอบ
แล้วก็เพลงนี้ มันไม่ค่อยได้ยินใครนำมาประกวดเท่าไหร่
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆแล้วหนูคิดว่ามันตรงกับร่องเสียงหนูเลย
เพราะว่าเป็นแนวเพลงแม่พึ่งที่หนูจะชอบร้องค่ะ
ดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปรไป ดังใจจะขาด
ร้อนร้อนเธอลืมฉันลงไม่มั่นคงเหมือนดังแต่ก่อน
แฝงไว้ด้วยรักกันล้น แน่นอนหัวใจไม่
หลอกฉัน รักเพียงลมลม ความรักเรามันดังยาคม
ไม่รื่นชื่นชมหรือดี เธอแจกหัวใจ ไปให้กับหลายสตรี
รักที่เคยว่าดีเดี๋ยวนี้เป็นยาคม ไฟ
วังเวงเววา รักเธอเท่าฟ้า
แต่เธอกลับมา
ทำลายเสียแรงรักคุณ
เทิดทูนไว้เหนือดวงใจ
มิน่าจะมาเปลี่ยนไป
เสียดายที่รักกันมา
จากกันแล้วไกลแสนไกล
หาไม่ได้รักดังจริงใจ
อย่างฉันเคยปรา

รักเคยหวานชื่นเดี๋ยวนี้
ขมขื่นเป็นยา
หากแม้ว่ามีชาติหน้า
ขออย่าพบคนหลายใจ
จากกันแล้วไกลแสนไกล
ไม่ได้รัก
จริงใจ อย่างฉันเคยปรารถนา
รักเคยหวานชื่นเดี๋ยวนี้ขมขื่นเป็นยา

การประกวดโอเค ต้องลองถามดู พี่นี้คะเขาร้องเป็นครั้งแรกในการใช้ประกวด ประกวดเป็นครั้งแรก

พี่นี้ก็รู้สึกว่าเขาร้องร้องดีค่ะ
แต่ว่าอยากได้ยินการขยี้ มากกว่านี้อีกอะ
พี่นี้ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าตัวดนตรีเนี่ยมันอาจมันมันมันครอบเราไว้อยู่หรือเปล่า
แต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะ ถ้าตามตามอารมณ์หรือความรู้สึกอะเราสามารถไปได้อีกนะ
เลยแบบอยากได้ยินการขยี้ที่มันมากกว่านี้แต่ว่า
เรื่องเสียงหวานแต่คมชัดเฉียบเนี่ยยกให้ค่ะ

เรื่องเสียงยังเพราะเหมือนเดิม
มีความชัดเจนเหมือนเดิม
แต่มีความระวังตัวเยอะมากเลยลูก
ยี่ห้อของอายเนี่ย มันต้องเนียนกริบกว่านี้กริบกว่านี้อะ อืม
มันต้อง ขยี้ได้มากกว่านี้จริง
พี่ว่ามีได้และมีเสียค่ะ

น้องอายเพลงนี้ก็ถือว่าเพราะ

แต่คือด้วยแก้วเสียงด้วยน้ำ เสียงเนี่ยมัน ค่ะ

คมบาดลึกทางนู้นนุ่มเนียน

ผมจะบอกว่าคุณภาพของอายกับแนนเนี่ย

เลยสร้างความกดดันมาให้ที่อาย
จริงๆเพราะว่าอายไม่ได้ใช้ศักยภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อารมณ์มันเลยอาจจะหายไปบ้างนะครับ
แต่ว่าก็ ถึงแม้ว่ารักของหนูจะเป็นยาขมนะครับ

ดูเหมือนว่าผลงานจากโลกของตัวเอง
จะมีให้ได้ติอยู่บ้าง

ตามความเข้าใจที่หนูคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ผิดหวังกับผลงานตัวเองก็รู้สึกว่าโอเค
ถ้ายกนี้อายตั้งคะแนนได้ไม่สูงพอแล้วก็
เรียกว่ากลายเป็นงานหนักสองเท่าแน่นอน
คะแนนที่พวกคุณให้น้องอายคือ

สิบแปด สิบแปด และ สิบเก้าจุดห้า คะแนน รวมออกแล้วเป็น ห้าสิบห้าจุดห้า คะแนน
ใกล้เคียงมาก สูสีจริงๆนะคะสูสีนะครับ
รอบที่แล้วได้ไป ห้าสิบเจ็ด นะฮะ จากฝั่งนี้นะฮะ
สำหรับคุณแนน เรียกได้ว่ามันนิดเดียวเอง แต่ตอนนี้อีกก้อนหนึ่งที่เราต้องมาตัดสินกันแล้วนะคะ
จะเป็นคะแนนจากคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่งนั่นเองขอดูคะแนนที่คุณให้กับอายเลยค่ะ

แอบใจหายแทนอายเหมือนกันนะ
เพราะว่าโจทย์ในยกแรกเป็นโจทย์เพลงลูกทุ่ง
ที่อายเป็นตัวแทนมาจากโลกนี้เลย เปิดฉากในยกข้ามโล
ไปพอสมควร แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอน พี่แนนเก่งสตริงใช่ไหมคะ?

หนึ่งเพลงทางถนัดในโลกตัวเอง
และอีกหนึ่งเพลงจากโลกตรงข้าม
เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวจากแต่ละสัปดาห์
ซึ่งในตอนนี้เราอยู่กับศึกการต่อสู้ในคู่ที่สาม
อายปริตาปะทะแนนมาริสา
ซึ่งผ่านไปแล้วในยกแรกกับโจทย์เพลงลูกทุ่ง

คว้าคะแนนนำออกห่างจากอายปณิตา
ไปได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ต่อ หนึ่งร้อย

คือไม่คิดว่าเราจะทำได้ขนาดเนี้ย
และในยกที่สองนี้กับโจทย์เพลงสตริง
ถ้าผลงานในยกนี้แนนยังทำออกมาได้ตามมาตรฐานที่ดี
ก็ไม่แน่ว่าหนึ่งในห้าคนสุดท้าย
อาจจะได้แชมป์จากโลกสตริงไปเพิ่มก็ได้
กับเพลงที่จะใช้ต่อไปนี้คือเพลงอะไรคะ

โอ้ยเพลงนี้
ว่ามันยากยากที่จังหวะ
คือมันมันต้องร้องคมร้องเป๊ะ

ให้มันเข้ากับดนตรีเวอร์ชันนี้

จะไม่ถามว่าเหตุใด
ทำไมต้องจากกัน
จะไม่ทวงความผูกพัน

จะไม่ยื้อไม่ขัดขวาง
เพราะฉันเข้าใจดี
ว่าชีวิตคนย่อมมี
วันที่เปลี่ยนใจ

คงกำหนดมา
ให้เป็นเวลาของคนใหม่
เธอจึงไม่เหลือจิตใจกับฉัน
แต่อยากให้รู้ไว้อย่า
ว่ายังเป็นห่วง
ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
หากใครคนนั้นดีจริง

ดีใจ
อยากให้เธอมีชีวิตสดใส
ยิ่งกว่าวันนี้
จะไม่ถามเธอสักคำ
ว่าเธออยู่กับใคร
ไม่ให้เธอลำบากใจ
ที่ต้องเอ่ย
อาจจะดูคนอย่างฉัน
เป็นคนที่เหมือนฉัน
แต่ในใจไม่ใช่เลย
มันแสนห่วงใย
ฟ้าดินคงกำหนดมา
ให้เป็นเวลาของคนใหม่
เธอจึงไม่เหลือจิตใจกับฉัน
แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง
ว่ายังเป็นห่วง
ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
หากใครคนนั้นดีจริง
ฉันก็ดีใจ
อยากให้เธอมีชีวิตสดใส
ยิ่งกว่าวันนี้
แต่หากวันไหนเธอผิดหวัง
เจ็บปวดอ้างว้างเดียวดาย
จงจำเอาไว้ว่าเธอยังมีฉัน
แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง
ว่ายังเป็นห่วง
ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
หากใครคนนั้นดีจริง
ฉันก็ดีใจ
อยากให้เธอมีชีวิตสด

กว่าวันนี้
เ
ยิ่งกว่าวันนี้
ฉัน

ขอบคุณคุณแนนครับโอ้โห

ถามพี่เวสป้าก่อนเลยขอเป็นตัวแทนจากฝั่งลูกทุ่งนะคะ
กับแนนในโจทย์นี้และเพลงนี้ค่ะ

ผมว่าร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีกว่าด้วยซ้ำ

เพลงนี้ยังมีพิชที่ไม่ตรงอยู่นะครับ

คอมเมนต์จากสายลูกทุ่งนะครับมาที่สายสตริง

แต่ด้วยความที่ศักยภาพสูง ค่ะ
เกือบถึงเกือบดีไม่ถึงกับแย่

เอาแล้ว
มาร้องในโลกของที่ตัวเองมา
กลายเป็นว่าความอุ่นใจกลับกลายเป็นน้อยกว่าไปอีก

มีบางช่วงที่พี่รู้สึกว่าดี
เพราะช่วงไหนที่

โอเคมาท่านสุดท้ายค่ะ

เพลงนี้ของแนนค่ะ คือผมจะรู้สึกว่า
อย่างแรกผมชื่นชมมากที่

ความที่มันเป็นดนตรีแจ๊สเนี่ย

ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ
แก้ปัญหาที่แนนเลือกเพลงนี้มาร้องแล้วร้องด้วยวิธีนี้
มันไปเปลี่ยนคีย์ก็ไม่ได้
ปรับส่วนดนตรีให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองก็ไม่ได้

เรารู้สึกว่ากรรมการเขาก็มีทั้งติทั้งชม
ถึงแม้ว่าติอาจจะเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็แอบลุ้นแอบลุ้นว่าแบบเขาจะให้เราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คะแนนที่คุณให้คุณแนนคือ
เปิดภาพ สิบห้า สิบเจ็ดและสิบเจ็ดคะแนนครับ
รวมออกมาแล้วเป็น สี่สิบเก้า คะแนน ถือว่าโอเคนะครับ
โอเคแต่ต้องดูว่าฝั่งสตริงนั้นให้คะแนนกับแนนเท่าไหร่ค่ะ
เปิดค่ะ สิบแปดคะแนนสิบแปดคะแนนและ สิบแปดจุดห้าคะแนนค่ะ
สองยกรวมกันสองร้อยสิบเก้าคะแนนค่ะ โอ้โห
น้อยกว่ายกแรกพอสมควรแต่ว่ารวมออกกันแล้วก็ยังเยอะอยู่
นะ เรามาลุ้นกันดูฮะว่าคุณอายหรือว่าจะเป็นคุณแนนที่จะผ่านรอบนี้ เยอะอยู่ดี
และเข้าสู่ top ห้า ของ เราทันทีครับ เชิญคุณอายครับ เชิญ คุณแน นประจำที่ค่ะ เชิญประจำที่ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอายกดดันไหม ก็ก็ถือว่าก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ก็ตอนนี้หนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็แล้วกันค่ะ ช่วงหน้าใครจะเข้ารอบต่อไป
ก็ทราบมาว่าเทปก่อนๆก็ยังไม่มีใครได้คะแนนสูงถึง สองร้อยสิบเก้า
ก็แบบก็ก็ดีใจค่ะ และใครจะต้องกลับบ้าน เฮ้ย คะแนนเต็มมัน สองร้อยสี่สิบ
มันเหลืออีกตั้ง ยี่สิบเอ็ด คะแนน เราต้องเอาคะแนนนี้มาให้ได้
กลับสู่ช่วงสุดท้ายของร้องข้ามรุ่นในรอบศึกข้ามโลก
ระหว่างแนนมาริสาและอายปริตา ซึ่งในช่วงที่แล้วแนนมาริสาได้ถ่ายทอดผลงานในโลกของตัวเอง
คือโจทย์เพลงสตริง จงจำ
และทำคะแนนรวม สอง ยกไปได้สูงถึง สองร้อยสิบเก้า คะแนน
ส่งความกดดันให้อายที่จะต้องมาข้ามโลก ต่อสู้ด้วยโจทย์เพลงที่ไม่ใช่ทางถนัด
นี่คือทางรอดเดียวของคุณ
คุณจะต้องทำให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า คะแนนเท่านั้น ใช้เพลงอะไรคะวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่หนูได้ร้องเพลงสตริงแล้วก็ท่านผู้ชมก็ได้ฟังกันนะคะ
ก็อยากจะร้องให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ก็เลือกเพลงของพี่นิวจิ๋วมาค่ะครับ
ชื่อเพลงว่าหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวค่ะ
ลงนี้ออกมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คะแนนพิเศษมีหนึ่งคะแนน
อ่าพอเป็นสตริงแล้วก็ บอกกับตัวเองว่า เราจะต้องใช้อารมณ์สื่อสาร
รอบนี้แหละเราต้องเอาเพลงนี้

แล้ว รู้อยู่แล้วว่าสักวันเธอต้องไป ฉันเตรียมตัว ฉันเตรียมใจ ฉันเตรียมพร้อมที่จะยอมรับความจริง ครั้นพอถึงเวลากลับไม่เป็นอย่างนั้น
ครั้นพอเธอจะไปกลับยอมรับไม่ได้
การสูญเสียเธอ รักดังดวงใจ
จะทำใจอย่างไร
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้
ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้น
ยังเดินและหมุนไป
อยากกอดเธอไว้นานๆ
อยากฟังเสียงเธอหายใจ
ฉันขอแค่เพียงนาทีเดียว
ต้องแลกด้วยชีวิตฉัน ก็ยอ
No, no, no.
No no ฉันก็รู้
ฉันก็รู้ ฉัน

จะไป ก็ต้องไป

ฉันเตรียมใจ
ฉันเตรียมพร้อมที่
จะยอมรับความจริง
ครั้นพอถึงเวลา
กลับไม่เป็นอย่างนั้น
ครั้นพอเธอจะไป
กลับยอมรับไม่ได้
การสูญเสียเธอ
รักดังดวงใจ
มันทำใจไม่ไหว
อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้
ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้น
ยังเดินและหมุนไป
อย่ากอดเธอไว้นานๆ
อยากฟังเสียงเธอหายใจ
ฉันขอแค่เพียงนาที
ดีต้องแลกด้วยชีวิตฉัน ก็
ยอม Oh, no, no, no, no, no. อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้
ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไป อยากกอดเธอไว้นาน

คะเนี่ยพี่จิ้งเชียร์เห็นแววตาพี่จิ้งมันประกายมากกับเพลงนี้ของอาย พี่ไม่รู้
นะว่าทางสตริงเขาฟังยังไงแต่คือ แบบเฮ้ยใช่นี่ ค่ะ

ขอพี่ภูก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย ฉัน
น้ำตาทำไม อะไรครับพี่ น้ำตากันใหญ่เลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวไปที่พี่ภูก่อนเลยแล้วกันนะคะ

ได้ได้ได้มาพี่ก่อนก็ได้
เชื่อเลยว่าซ้อมมันหนักจริงๆ
ก็ต้องยอมรับว่า ความที่เป็นคนถนัดเพลงลูกทุ่ง

ขอถามนิดนึงพี่ภูตอนนี้คือยังร้องไห้จากที่น้องอายร้องเพลงเหรอคะ?

คือเรา เราเชื่อว่าเขาเป็นคนนี้
คือเขาถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้เห็นเลย
ว่ามีคนคนนี้ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆอะ
แต่ใน ในภาพรวมและการถ่ายทอด ดีกว่านี้ไม่มีแล้ว
สุดยอดครับผมเป็นคำคนสุดท้ายครับ ฝ่ายสายสตริงครับคุณซานิครับ

เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่หนูแบบเอาเพลงสตริงมาประกวด
แล้วก็ได้ฟังคอมเมนต์ของเพลงสตริงที่เราแบบชอบร้อง
แต่เราแบบไม่เคยแบบกล้าหรือเอาไปแข่งแบบรายการไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกได้ว่าน้องทำได้ดีมาก
สิ่งที่อายต้องทำคือต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า คะแนน
เพื่อที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้
ขอเริ่มจากการเปิดคะแนนจากกรรมการสายลูกทุ่งครับ
คะแนนที่คุณให้คุณอายคือ
โอ๊ตครับ สิบเก้าจุดห้า สิบเก้าจุดห้า และ ยี่สิบ คะแนนว้า
รวมแล้วครับ จาก หกสิบ คะแนนครับ ได้ไป ห้าสิบเก้า คะแนน
น เท่ากับว่าตอนนี้ อีก หกสิบ คะแนนที่เหลือต้องการอีก สี่สิบแปดจุดห้า คะแนน
ขอดูคะแนนของฝั่งสตริงค่ะคะแนนที่พวกคุณให้คือ เปิดค่ะ
เก้าจุดห้า ยี่สิบ ยี่สิบ คะแนน คะแนนสองยศ สองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนค่ะ
ด้วยคะแนน สองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนครับ คนที่เข้าสู่รอบต่อไปคือคุณอา
โอ้โห และการแข่งขันในวันนี้ เรียกว่าเกินคาดเดาจริงๆครับ
ที่ไม่ว่าแชมป์จากฝั่งโลกลูกทุ่ง กลับพลิกทำผลงานได้ดีเกินคาดในโลกสตริง
หรือจะแชมป์โลกสตริงที่เชือดเอาชนะคะแนนจากคู่แข่งในโลกลูกทุ่งไปได้อย่างขาดลอย
ไม่ใช่ว่าเราเก่งที่สุดแต่วันนี้เราอาจจะทำผลงานได้ดีที่สุด
เราก็ต้องไม่ประมาทแล้วก็กลับไปซ้อมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
กับการต่อสู้ในรอบกติกาข้ามโลกยังไม่จบ
กับอีกสองคู่สุดท้ายที่จะต้องมาฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย
เพื่อเป็น ห้า คนสุดท้ายที่จะได้เข้าใกล้เส้นชัย
รอบสตริงหนูขอชนะนะคะ
เราจะเก็บคะแนน หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนเต็มให้ได้

จะใช่คนที่คุณเชียร์หรือไม่
แต่ใจมันรักเธอ ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
ห้ามพลาดในร้องข้ามรุ่น
ทุกวันเสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ